เจ็ด คนที่หลุดออกไปเนี่ยก็มีรายชื่อของบางคนที่โชว์ฟอร์มดีในลีกด้วยครับ
ก็ค่อนข้างจะตัดสินใจยากเหมือนกัน
สำหรับผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มดีในลีก
แต่ว่าแกนหลักจากชุดเอเชียนคลับเนี่ยก็ทำผลงานดีต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
แข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม สามสิบ คนแรกนะครับ
กำลังหลักก็ยึดจากชุดเอเชียนคลับรวมถึงนักเตะที่กลับมาติดทีมชาติที่โชว์ฟอร์มดีในไทยลีก
ประตูครับไม่ต้องตัดอะไรมากเพราะว่าสรานนท์อนุอินเนี่ยเจ็บไปนะครับ
ถอนตัวก็เลยเหลือสามคนอยู่แล้วครับ
ก็เป็นศิวรักษ์ชัดชัยแล้วก็วรวุฒิศรีสุภา
วรวุฒิก็เคยติดมาอยู่แล้วนะครับในชุดของรายวัชนะครับ

ส่วนกองหลังครับนำโดยพันศาเหมวิบูลย์สุพันธ์ทองสงอดิศรพรมรักธีรทรบุญมาทันทิสตองโดนฤบดินทร์วิรวัฒโนโดมก็กลับมาแล้วนะครับ
รวมถึงนัทพลมาลาพันธ์ก็คัมแบ็คกลับมาติดทีมชาติ
หลุดไปเนี่ยก็จะมีมิก้าชูนนศรีนะครับที่หลุดออกไป

ส่วนกองกลางนะครับสหรัฐอยู่เย็น
พีรดลฉ่ำรัศมีครับเป็นคนที่กลับมาติดโผล่
ส่วนตัวหลักชนะทิพย์สงกระสินธิริพันธ์พ่วงจันทนบูลเกษารัฐ
แล้วก็สรวัตรเดชมิตรยังเป็นแกนหลักครับ
กองหน้าสามคนครับอยู่กันครบนะครับจากการประกาศรายชื่อในชุดแรกออกมา
กลับมาติดทีมชาติในรอบ เจ็ด ปีนะครับหลังจากก่อนอันนี้ติดในยุคของวินนี่วินฟรีดเชฟเฟอร์
คนที่หลุดออกไปนะครับเอาอีกครั้งหนึ่งครับชัดเจนหน่อยนะครับ
รานนท์อนุอินประตูกองหลังเนี่ยมีมิก้าชูดนศรีแล้วก็ธนศักดิ์ศรีใส
ตรงกลางเนี่ยมีศิวากรเตียตระกูลนะครับพิชาอุทรา จิตปัญญาที่สุด
แล้วก็เกือกฤทธวีการนี่คือเจ็ดคนที่หลุดไปซึ่งหลายคนนะครับ
ชื่อมาก็โชว์ฟอร์มดีในลีกแต่แน่นอนครับค่อนข้างจะเลือกยากนะครับ
ก่อนตัดตัวคือทีมมีเวลาในการเก็บตัวน้อยมาก
จากทีมที่แข็งแกร่งกว่าครับ ย้ำโปรแกรมกันหน่อยครับรายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
มีนาคมทีมไทยเจอกับจีนก่อน สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
เริ่มเข้าสัญญาณวิเคราะห์เกมกันก่อนตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็น
จากนั้นดูผลนะครับถ้าไทยชนะจะเล่นนัดชิงครับ
นาฬิกาสามสิบห้านาทีวันที่ยี่สิบห้ามีนาคม
แล้วก็ถ้าเกิดเราแพ้จีนจะเล่นนัดชิงอันดับสามนะครับ
ก็ถ่ายทอด สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีติดตามรายละเอียดข่าวสารได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ